เกาะติดภาวะโลกรองสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ
คุณผู้ชมคะวันนี้พาไปดูคาราวานของไทยรัฐค่ะ
กับโครงการทานใจไทยร่วมช่วยกู้ภัยในส่วนของการช่วยปัญหาน้ำท่วม

ซึ่งปีนี้ถือว่าคาราวานของไทยรัฐนะคะ
ลงพื้นที่ไปที่อำเภอบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ซึ่งมีชาวบ้านที่ได้รับความเสียหายกว่า หกหมื่นสี่พัน หลังคาเรือน

ซึ่งผู้บริหารแล้วก็ในส่วนของผู้ประกาศข่าวไทยรัฐทีวีเอง
ก็ลงเรือเพื่อไปตรวจเยี่ยมสภาพความเสียหาย
จะเป็นยังไงได้กันบ้างติดตามจากรายงานพิเศษชิ้นนี้ค่ะ ฤทธิ์พายุโนรูพ่นพิษทำหลายจังหวัดจมสู่ใต้น้ำ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็เป็นหนึ่งในนั้น กลายเป็นพื้นที่รับน้ำชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนไปทั่ว สื่อในเครือไทยรัฐกรุ๊ปจัดโครงการทานใจไทยรัฐช่วยภัยน้ำท่วม ขนขบวนยักษ์เขียวนำถุงยังชีพ สกรีนโลโก้ไทยรัฐทีวี แจกจ่ายให้ผู้ประสบภัยน้ำ
ท่วมอำเภอบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ซึ่งได้รับความเดือดร้อนจากน้ำท่วมแล้ว สิบสอง อำเภอ
ชาวบ้านบ้านเรือนประชาชนเสียหายกว่า หกหมื่นสี่พัน หลัง
และพื้นที่ทางการเกษตรประสุทธิ์เสียหายจำนวนมาก
คุณจิตสุภาวัชรพลเจ้าหน้าที่บริหารสายงานคอนเทนต์
คุณโปรดปรานหมื่นสุขแสงเจ้าหน้าที่บริหารสายงานกลยุทธ์และการตลาด
คุณนรุษอารีสอนเจ้าหน้าที่บริหารสายงานการเงิน
รวมถึงผู้ประกาศข่าวและตัวแทนพนักงานในเครือไทยรัฐกรุ๊ป
พร้อมรถบรรทุกยักษ์เขียวได้เดินทางนำถุงยางชีพที่บรรจุอาหารแห้ง
นมเครื่องดื่มชูกำลังมาช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม
พร้อมรับฟังสถานการณ์ความเดือดร้อนจากผู้ประสบภัย
โดยมีนายภัยรัฐเพชรยวนรองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เจ้าหน้าที่กรมการปกครองพาชาวบ้านมารอรับถุงยังชีพ
มีการเดินเท้าขี่รถจักรยานยนต์และพายเรือมา
นอกจากนี้ยังได้ส่งเจ้าหน้าที่สาธารณสุขมาดูแลสภาพจิตใจชาวบ้าน
เนื่องจากมีความเครียดที่ต้องรับน้ำมานานสองเดือน
คุณจิตสุภากล่าวว่าสถานการณ์ในพื้นที่ค่อนข้างสาหัส
แม้ว่าจุดนี้จะเป็นจุดที่น้ำท่วมเป็นประจำอยู่แล้ว
แต่ปีนี้น้ำเยอะกว่าปกติจึงอยากเป็นกำลังใจให้ทุกคนผ่านวิกฤตไปได้
ทางไทยรัฐได้ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดว่าในพื้นที่ใด
จังหวัดใดได้รับความเดือดร้อนเพื่อส่งกำลังใจและให้ความช่วยเหลือต่อไป
ดูค่อนข้างสาหัสอยู่เหมือนกันค่ะถึงแม้ว่า
ถึงแม้ว่าจุดตรงนี้จะเป็นจุดที่น้ำท่วมเป็นประจำทุกปี
แต่ว่าก็เมื่อกี้มีผู้ใหญ่หลายท่านก็บอกว่าปีนี้น้ำเยอะกว่าปกติเป็นเป็นอย่างยิ่งค่ะ

ให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้ด้วยดีค่ะ
จริงชาวบ้านแถวนี้น่ารักมากเลยก็
ก็จะเจอผู้ประกาศทุกท่านที่มาด้วยกันในวันนี้อยู่ค่ะ

ว่ามีจังหวัดไหนมีพื้นที่ตรงไหน
ที่เดือดร้อนสาหัสสากันมาก

แล้วก็เดี๋ยวอาจจะรอดูความเหมาะสมความพร้อม

แล้วก็อาจจะมีการช่วยเหลือต่อไปค่ะ

ชาวบ้านบางหลังคาเรือนมีผู้ป่วยติดเตียง
ไม่สามารถเดินทางออกมารับถุงยังชีพที่ฝั่งได้
เราก็ต้องฝ่าสายน้ำเพื่อมอบของให้ถึงบ้าน
ชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนต่างดีใจ
และขอบคุณทานใจไทยรัฐที่ส่งถึงมือผู้ประสบภัยแบบนี้
ขอบคุณไทยรัฐที่มาช่วยเหลือพวกน้ำท่วมนะคะ
ขอบคุณมากค่ะบ้านกลุ่มนะคะ

ที่มาช่วยเหลือหมู่สี่ตำบลบ้านกลุ่มนะคะ
ขอบคุณไทยรัฐครับที่มาช่วยเหลือประชาชนที่น้ำท่วมครับ

ที่มาร่วมบริจาคให้กับพวกเราชาวบ้านกลุ่มนะจ๊ะ
ขอให้อายุมั่นฝันยืนทุกคนที่มา
แล้วก็ ที่ไทยรัฐด้วยจ้ะให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองลูก
ไทยรัฐกรุ๊ปเห็นถึงความยากลำบาก
ที่เกิดขึ้นจากอุทกภัยครั้งนี้
ประชาชนคนไทยจำนวนหนึ่งได้รับผลกระทบ
เราจึงอยากมีส่วนร่วมเป็นกำลังใจ
และเป็นอีกแรงหนึ่งที่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนทุกคน
ผ่านทางโครงการทานใจไทยรัฐในครั้งนี้อีกด้วย
ร่วมส่งกำลังใจนะคะ รวมทั้งไทยรัฐกรุ๊ปเอง
ก็คงจะติดตามสถานการณ์ความเดือดร้อนต่างๆของพี่น้องประชาชน
ไม่ใช่แค่อายุทยาแต่ว่าในพื้นที่จังหวัดอื่น
เราก็จะมีการประเมินสถานการณ์เพื่อที่จะให้ความช่วยเหลือกันต่อไป
ผ่านทานใจไทยช่วยภัยน้ำท่วมปี สองพันห้า
ทั้งหมดนี้คือภาวะโลกร้องค่ะ พวกเราชาว